คือมีชาวนาห้าคนค่ะเขาวิ่งไปหลบฝนในกระท่อมกลางทุ่งนา
บาดเจ็บสาหัสไปคนนึงแต่ว่าที่เหลือก็ไม่ได้รับอันตรายอะไรนะคะ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยางตลาดนำผู้บาดเจ็บนะคะคนที่เจ็บหนักถูกฟ้าผ่าเข้ารับการรักษาค่ะ
นายสำรวยหวานเอี่ยมอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านหนองแคนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
คนเจ็บคือหมดสตินะคะที่หลังเนี่ยมีรอยไหม้เกรียมเลย
พื้นที่อยู่ระหว่างเขตรอยต่อตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
กับตำบลศรีศุกร์อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จากการตรวจสอบที่กระท่อมนะคะคุณผู้ชม หลังคานี่เป็นสังกษี
ครับมีรอยฉีกขาดแล้วก็ปลิวหลุดออกไปด้วยบางส่วน
มีรอยไหม้เสากระท่อมคือเสาแบบแตกไปเลยนะคะ
แล้วก็เจอหมวกของคนเจ็บตกอยู่ค่ะครับ
เวียงสรรหวานเอี่ยมอายุห้าสิบเอ็ดปีลูกชายของคนเจ็บ
เขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าให้ฟังแบบยังตกใจอยู่เลยอะ
ก่อนเกิดเหตุคือตัวเขากับคนเจ็บแล้วก็ญาติญาติรวมกันห้าคน
ไถนากันตั้งแต่เช้า พอสิบเอ็ดโมงฝนตกหนัก
พากันวิ่งไปหลบฝนในกระท่อมใต้ต้นยูคาลิปตัส
ทุกคนปิดโทรศัพท์มือถือเพราะว่ากลัวถูกฟ้าผ่า
แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจริงตอนที่หลบฝนกันอยู่
นายสำรวยคนเจ็บอะค่ะเห็นว่าหลังคาสังกษีถูกลมพัดแรง
จะขยับออกจากกัน ทำให้มีน้ำฝนหยดลงมา
ก็เลยลุกขึ้น เอามีดอิโต้ไปเคาะแผ่นสังกษีให้มันชิดกันคุณผู้ชม
ครับ แล้วจังหวะนั้นเลยนะคะ แสงไฟแลบแป๊บมาเลย อื
ฟ้าผ่าเลยค่ะโอ้โหนี่ไงอีโต้ที่เอาขึ้นไปกระแทกกับหลังคาสังกษี
แล้วสังกษีด้วยหลังคา อิโต้ก็เหล็ก นี่ไงฟ้าผ่าลงมาเลย
ตรงนี้เลยทุกคนแบบหูอื้อตาลายกันหมดครับ
พอสิ้นเสียงฟ้าผ่าห้าคนที่อยู่ในกระท่อมคืออยู่คนละทิศคนละทางอะค่ะ
แต่ตัวนายสำรวยคนเจ็บหนักสลบแน่นิ่งไปเลยนะคะ
เขาก็เลยรีบพานายสำรวยขึ้นรถกระบะขับออกจากที่เกิดเหตุ
ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหัวนาคำ
ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่ฟ้าผ่าเพราะว่าคนเจ็บเอาอีโต้ไปเคาะสังกษี
ประจุไฟฟ้าก็แล่นผ่านมาพอดีก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ครับ น่าจะเป็นมีดครับเพราะว่าตัวคนบ่มีอีหยังครับโทรศัพท์
มีแต่ว่ามีแต่มีดว่างอยู่ข้างๆครับ ครับมีดอิโต้ฟันใหม่ครับ มีดอิโต้ฟันใหม่ บาดเจ็บตรงนี้บ่ ก็ ตึมลงมากะหงายหลังกับบ่ฮู้
ครับบ่มีบาดแผลครับ เพิ่นเพิ่นอยู่ห่างกันเอาจังเฮาบ่ครับอยู่ห่างบ่ แค่นี้แค่นี้ครับแค่นี้แค่นี้ครับอยู่รวมวงอ้อมวงกันเลยครับ
นี่นะคะก็บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนแต่คนอื่น
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะว่าได้ห้อยพระนาคปรกหลวงพ่อลาย
ตำบลคันธานราชอำเภอกันธรวิชัยก็ช่วยป้องกันเอาไว้นะคะ
ทำให้รอดพ้นจากการถูกฟ้าผ่าในครั้งนี้ส่วนอาการคนเจ็บตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัว
ยังไม่พ้นขีดอันตรายต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกาลสิน
เพราะอาการหนักเลยหลังเนี่ยไหม้ทั้งแถบเลย
คือในที่โล่งแจ้งเวลาฟ้าฝนมาเนี่ยบางทีก็ต้องอยู่ในที่ปลอดภัย
แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสื่อที่จะมาซึ่งฟ้าที่จะผ่าลงมาด้วยนะ ครับ นะคะ